ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างนะคะการท่าเรือค่ะ
ก็ชนะนครราชสีมาที่เหลือสิบคนไปขาดลอยทำให้ณตอนนี้ไล่จี้จ่าฝูง
เหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นค่ะ เกมนัดตกค้างนะคะ
นัดที่ ยี่สิบหก ค่ะ การท่าเรือ เอฟ ซี อันดับที่สาม
เปิดบ้านเจอกับนครราชสีมาทีมอันดับที่สิบสองนะคะ เกมคู่นี้ก็เลื่อนมาจากเดิม
จากว่าฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เล่นต่อในนาทีที่สาม
โดยใช้ผู้เล่นและก็ผู้ตัดสินชุดเดิมทั้งหมด
จากที่ในเกมแรกที่ต้องหยุดการแข่งขันไปค่ะ เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ ยี่สิบสอง นะคะ
การท่าเรือก็ได้ประตูขึ้นนำค่ะจากการเทคตัวขึ้นโหม่งของโจซิม่านะคะ
ก็หม่งผ่านผู้รักษาประตูของนครราชสีมาเข้าไปค่ะ หนึ่งประตูต่อศูนย์การท่าเรือนำ
เป็นลูกเปิดของนิติพงศ์เสรานนท์นะคะ หลังจากนั้นอีกหกนาทีค่ะ
แล้วก็ยิงสวนตัวเซมัวผู้รักษาประตูของนครราชสีมาเข้าไป
การท่าเรือก็หนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ
ครึ่งหลังเกมยังเป็นของการท่าเรือและนาทีที่ แปดสิบ นะคะ
นครราชสีมามาเหลือผู้เล่นสิบคนเมื่อกฤษดาเหมวิพัฒน์
ตัวสำรองไปตัดเกมใส่นิติพลเสลานนท์ในจังหวะที่การท่าเรือสวนกลับ
ก็โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปค่ะ
นครราชสีมาก็เหลือผู้เล่นสิบคนในสนามนะคะ
จนมาถึงในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสอง ค่ะ
กิโอซูเรสก็ยิงประตูย้ำชัยชนะลูกนี้ค่ะ
ให้การท่าเรือนะคะจบเกมชนะไปสามประตูต่อศูนย์
เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนก็รั้งอันดับที่สามเช่นเดิม
ตามหลังทีมอันดับที่หนึ่งและสองอย่าง
บุรีรำแล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดอยู่สองคะแนน
ส่วนนครราชสีมาค่ะมี สามสิบเอ็ด คะแนนเท่าเดิม

ตอนนี้เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่สามนัดเท่านั้นค่ะ
ส่วนเย็นวันนี้นะคะฟุตบอลไทยก็จะเป็นเกม

เป็นการเจอกันของบุรีรัมยูไนเต็ด
จะเจอกับพีทีประจวบเอฟซีค่ะ
ส่วนโปรแกรมฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า มีเกมนัดตกค้างนะคะ
เวลาสี่โมงครึ่งค่ะศรีสะเกดฟุตซอลคลับเจอกับสุราธานีฟุตซอลคลับนะคะ

จะคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกันทันทีเลยด้วยค่ะ